ค่าแรงวันละหกร้อยบาทถูกประกาศออกมาจากพรรคเพื่อไทย
โอ้โหเป็นกระแสครับเป็นกระแสทำได้หรือเปล่า
แล้วมันจะกระทบเศรษฐกิจภาพรวมไหม
ล่าสุดหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยยืนยันครับทำได้ฮะ
นางสาวแพทองทานชินวัฒน์นั่งกลางนี่แหละครับ
หัวหน้าครอบครัวพักเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แถลงข่าวบอกว่าหลังจากมีคนให้ความสนใจ
นโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจากปัจจุบันสามร้อย
กระโดดไปหกร้อยน่ะนะแล้วเงินเดือนสตาร์ทเลยนะ
นักศึกษาปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบัน
จะเดินหน้าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวม สี่ ปี
แต่หลังจากแถลงปั๊บเสียงสะท้อนเป็นสองทางนะฮะ
ชอบก็ชอบไม่เห็นด้วยก็หนักเพราะว่าเกรงจะกระทบต่อโครงสร้างเศรษฐกิจ
ล่าสุดทำให้นางสาวแพทองธารออกมายืนยันครับว่าทำได้นะ
แค่ปรับค่าแรงให้สอดคล้องกับการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ละปี
ลองฟังเธออธิบายครับ ที่โตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้บอกเรา fix
ไปถามกลุ่มลูกจ้างนะฮะแรงงานในกรุงเทพมหานคร ลูกจ้างก็มองว่า จริงเหรอ
ถ้าจริงอะดีนะแต่ผู้ประกอบการเขาจะเอาด้วยไหมลองฟังเสียงดูฮะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงกับภาคเอกชนนะครับ
ว่าเขาเขาจะไหวตรงนี้หรือเปล่าแต่ถ้าดีเลยนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าขึ้นแล้วเนี่ยผมก็กลัวว่าค่าครองชีพอะ
มันมันจะสูงขึ้นตามด้วยหรือเปล่าค่าอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ครับผม
ถ้าเกิดมันยังอยู่เท่าเดิมนะแล้วรายได้เราเพิ่มขึ้น
มันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับตามตามความคิดผมนะ
แล้วตอนนั้นค่าคลองชีพมันสูงไหม มันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ถ้าทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่าแรงเท่านี้ทุกอย่างมันก็อาจจะ balance
แล้วก็ดีกว่าเดิมสำหรับความเห็นส่วนตัวนะคะ
แต่ในส่วนของเรื่องค่าเงินเดือนอย่างนี้ค่ะ
จากจากคนทำงานเงินเดือนเนี่ยเราก็มองในมุมมองว่า
มันก็ถือว่าดี เพราะปกติเนี่ยมันก็สตาร์ทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่แล้ว
คุณผู้ชมว่าผู้ประกอบการว่าไงเออผู้ประกอบการก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะ
มองว่าควรปรับขึ้นแต่อาจจะลดเพดานลงมาเล็กน้อย
เพราะธุรกิจขนาดเล็กอาจได้รับผลกระทบเอาลองฟังผู้ประกอบการบ้างครับ
ในส่วนของตัวเองเนี่ยนะฮะในส่วนตัวเองเนี่ยคิดว่าหกร้อยบาทเนี่ยจะเยอะไป
นะครับ ก็น่าจะลดลงมาสัก สี่ร้อยห้าสิบ หรืออะไรพวกนี้ก่อนนะครับ
เพื่อที่จะให้ทางผู้ประกอบการเองเนี่ย จะได้
ขยับราขยับค่าแรงเนี่ยนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
จะทำยังไงให้มาตรฐานของพนักงานอบรมหรือว่ากรมแรงงานหรือว่าอะไร
ต้องต้องต้องหมายถึง พัฒนา ใช่ค่ะ คุณภาพด้วยใช่ไหม
คิดว่าทำได้จริงไหมครับจากจากนโยบายนี้ ไม่น่าไม่น่าจะได้ค่ะ
ส่วนคุณธนิตโสรัตน์นะครับรองประธานสภาองค์กรนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย
ระบุถึงการปรับขึ้นค่าจ้าง เอ่อ ค่าแรงเนี่ยจาก สามร้อยห้าสิบ สามร้อยสามสิบ
เป็นหกร้อยเนี่ยนะเขาบอกว่าเท่ากับมีการปรับขึ้นเกือบละครั้งละหกสิบบาทต่อปี
ต้องมองว่าสอดคล้องกับเศรษฐกิจในประเทศหรือไม่ นอกจากนี้ยังต้องมองถึงปัจจัยในการแข่งขันด้านแรงงานด้วย
และภาคส่งออกกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย สำหรับดราม่าเรื่องค่าแรงถือเป็นอีกสีสัน
สำหรับการที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในอีกไม่นานมานี้นะครับเช่นเดียวกับอดีตสมาชิกพรรคการเมือง
ชื่อดังคนหนึ่งโอ้ผมเห็นแล้วผมตกใจ นะฮะโอ้มีป้ายออกมาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมจำเขาได้ไหมเทพไทยเสนพงศ์ฮะ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัย
แม้ตอนนี้ตัวไม่อยู่ แต่ยังส่งภาพ ออกมาครับ ผ่านป้ายโฆษณาขนาดใหญ่มาอวยพรปีใหม่กันล่วงหน้าแบบนี้โอ้ เออ
แต่ที่น่าสนใจนะครับนะฮะภาพในป้ายบอกให้รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
คอการเมืองคงทราบดีครับ อ่า อ่า โอ้แล้วดูข้อความนะคะยัง มุ่งมั่นรับใช้ไม่หน่ายหนี
อยู่ในคุกแม้ทุกข์ใจก็ไม่หวั่น นั่งแต่งกลอนมาด้วย นี่ นะคะ ครับ นี่ฮะ ฮะ